ทุกผู้ชมครับกลางดึกที่ผ่านมามีไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งที่สระบุรีนะครับ
ลูกชายฮะเผาบ้านนะฮะเพราะว่าไปขอเงินแม่นะ
ก็จะไปเสพยาบ้าอะไรพวกนี้นะฮะแม่ให้มาแล้วก็บ่นด้วยนี่ฮะ
โอ้โหแม่โอ้โหดูสิเห็นไหม
ไม่เหลือครับวอดหมดเลยนะฮะ
เพลิงนี้ลุกไหม้อย่างแรงมากนะครับบ้านของนางอำนวยศรีทาอายุห้าสิบสี่ปีครับ
อยู่ที่ชุมชนคุ้งพัฒนาหมู่สี่ตะมนต์ขุนโขลนอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
มีรถดับเพลิงมาช่วยกันนะฮะสามคันมาช่วยกันดับเพลิงนะครับ
ไหนจะเพื่อนบ้านอีกมาช่วยกันเอาน้ำมาดับไฟแต่เอาไม่อยู่ฮะ
คืนที่ผ่านมานะครับ มันลุกไหม้ขึ้นรวดเร็วมากนะครับ
ลักษณะเป็นบ้านไม้ด้วยนะครับคือข้างบนเนี่ยเป็นไม้หมดเลยนะฮะ
ข้างล่างเป็นปูนนะครับแล้วซอยก็แคบนะ
กว่ารถดับเพลิงจะเข้ามาถึงนะครับมีบ้านติดกันอยู่สามหลังนะฮะ
ต้องรีบดับเพลิงจากบ้านต้นเพลิงนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยยุ่งแน่นะครับ
สุดท้ายใช้เวลาอยู่สี่สิบนาทีก็ควบคุมเพลิงได้
โชคดีไม่ลุกลามไปบ้านข้างเคียงแต่ว่าหลังนี้ก็หมดนะฮะ ค่ะ
แต่ไม่มีคนบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
เจ้าของบ้านคือนางอำนวยฮะนางอำนวยบอกว่า
คนก่อเหตุก็คือลูกชายนี่แหละนี่คือนางอำนวยเจ้าของบ้านนะฮะ
ลูกชายนางอำนวยชื่อนายออมทรัพย์นามสกุลจำปาสุกอายุสามสิบสองปี
เป็นคนเผาบ้านสาเหตุเนี่ยนางอำนวยบอกว่า
เย็นเมื่อวานเนี้ยก่อนเกิดเหตุลูกชายขี่จักรยานยนต์ไปหาที่ที่ทำงานนะ
เพื่อจะขอเงินก็ถามว่าโอ้โหมันจะขออะไรอีกอะ
ก็เมื่อกลางวันแม่ก็ให้ไปแล้วนะแต่ลูกบอกไม่เอาจะเอาอีก
ก็เลยเอาข้าวเนี่ยที่อยู่ที่ที่ทำงานเนี่ยให้ลูกชายไป
แล้วก็ให้เงินร้อยบาทนะไม่ใช่ไม่ให้นะแล้วก็บ่น
บ่นว่าไปเลยอย่ามาให้เห็นหน้าอีกแล้วเนี่ยวันขอแต่เงินเนี่ยฮะ
นางอำนวยบอกว่าคาดว่าลูกชายอาจจะโมโหตรงนี้
พอกลับมาที่บ้านก็คงจะคุ้มคลั่งแล้วก็เผาบ้านจนวอดหมดทั้งหลังนะครับ
เพราะว่าโอ้โหเนี่ย วันนี้ฮะไม่เหลือเลยครับ
บ้านเนี่ยเหลือแต่ข้างล่างเป็นปูนแล้วก็เสาเนี่ยฮะ
ดูนางอำนวยฮะเจ้าของบ้านยืนมองอยู่นะ
ไม่รู้จะพูดคำไหนดีเลยอะมันหมดเลยจริงนะคะ
นี่เห็นไหมถูกต้องฮะ
แล้วนางอำนวยบอกว่าลูกชายเนี่ย ปกติก็ชอบทำลายข้าวของในบ้านอยู่แล้ว
เวลาขอเงินแม่แล้วไม่ได้นะจะอารวาสจะคลุมคลั่งนะครับ
ที่ผ่านมาก็คือติดยาบ้าไม่ได้ทำงานนะครับ
พาไปบำบัดแล้วเลิกได้แป๊บเดียวก็กลับมาเสพยาบ้าอีก

ก็มูลค่าความเสียหายทั้งหมดก็ประเมินแล้วประมาณสองแสนบาทนะฮะ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ส่วนนายออมทรัพย์ลูกชายเจ้าของบ้านนะครับ
ที่เป็นคนเผาบ้านตัวเองเผาบ้านแม่เนี่ย
ตำรวจกำลังติดตามตัวอยู่นะฮะ

โอ้โหถ้าดูข่าวอยู่สงสารแม่บ้างเถอะ